เปิดปากกับภาคภูมิ เวลานอนอะไรมันลำบากที่มัน มันเห็นสภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนอนก็ไม่ค่อยได้มันตึงอยากให้เขาช่วยเหลือหนูให้เหมาะสมมากกว่านี้
ค่ะเพราะว่า หนูเพิ่งจะอายุแค่นี้เองอะ ถ้าเกิดว่าหนูไม่เป็นแบบเนี้ยหนูสามารถทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อแม่หนูได้ อันนี้หนูเป็นแบบนี้แล้วหนูทำอะไรไม่ได้เลย อยากให้เขาช่วยเหลือหนูสักนิดนึงอะ ผสมสารเคมี

ใช้เด็กอายุยี่สิบไปทำงานผสม
พอมันเหตุเกิดระเบิดขึ้น

ผมว่ายังไงได้เกินสิบล้านบาทด้วยซ้ำ

ไกล่เกลี่ยกันไม่ต้องมีการฟ้องร้อง

ทำงานทั้งชีวิตไม่ได้แล้ว

เอางี้แล้วกันฝากถึงนายจ้างทั้งประเทศเลย

ไอ้เรื่องขาดทุนมันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้วก็คุณ
มีสภาพแบบนี้ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

ชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่ง

น้องอุ้มน้องอุ้มเป็นพนักงานโรงงาน
มีหน้าที่ในการผสมสารเคมี
สำหรับการใช้ของช่างเชื่อม

ตู้มปัจจุบันนี้เนี่ย
แทบจะกลายเป็นคนพิการนะฮะ

แต่การรับผิดชอบเยียวยา

น้องอุ้มบอกว่าทางเจ้าของโรงงาน

อย่างเต็มที่หรือว่าอย่างที่มันควรจะเป็น
เจ้าของโรงงานเรา พยายามติดต่ออยู่นะฮะ
ถ้าได้รับโทรศัพท์ได้พูดคุยกัน
เผื่อจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจกัน

เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น

ชีวิตของหญิงสาวคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดเนี่ย
เธอจะทำยังไงกับชีวิตนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญที่อยู่ร่วมกับผม
ในรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

น้องอุ้ม นางสาววิยดาแสงจำหน่าย
ปัจจุบันอายุยี่สิบเอ็ดปี
มีอาสะพ้ายก็คือน้องพิม

หลังจากเกิดเหตุจนออกจากโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้
หลวงพ่อก็คือคุณพ่อของน้องอุ้มนะครับ

บวชให้กับลูกสาวขอให้ลูกสาวเนี่ยรอดชีวิตเถอะ

แต่ปัจจุบันลูกสาวแม้จะรอดชีวิตมาได้

ผมนิมนต์หลวงพ่อมาด้วยและแน่นอนนะฮะอีกท่านหนึ่ง
นายรณรงค์แก้วเพชรนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะฮะ

สวัสดีน้องอุ้มน้องพิมนะครับ
คือผมเห็นข่าวน้องอุ้มแล้วเนี่ย
นายรณรงค์พาไปศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดนทบุรี
โรงงานที่เกิดเหตุอยู่บางบัวทอง ครับ

คือตอนแรกไม่เห็นภาพผมก็เออคงจะเจ็บ

แต่พอมาเห็นสภาพเฮ้ย ผมซื้อข้าวให้ทานที่ที่ออฟฟิศอะ

บอกต้องทานของเหลวอะไปเอาโจ๊กมา

แสดงว่าน้องเป็นหนักมากเลยเราบอกเฮ้ย

ใช่ครับไม่นึกว่าสภาพจะเป็นขนาดนี้

พอไหวเนอะถ้าไม่ไหวยังไงบอกพี่นะ
เผื่อจะเอาหน้ากากลงหน่อยให้พอ

เพราะว่าน้องอุ้มมีมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจด้วยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุไฟคลอกไฟไหม้ในวันนั้น

ปีหกสี่ใช่ไหม ยี่สิบสาม ใช่

โรงงานแห่งหนึ่งที่บางบัวทอง

เพราะว่าน้องอุ้มอาจจะพูดต่อเนื่องแล้วจะเหนื่อย

ผสมหัวเชื้อที่เอาไว้จุดกับ แผนกใช่ไหม แผนก
ตอนวันนั้นวันเกิดเหตุใช่ไหม ครับวันเกิดเหตุ
ไปผสมผงนี่แหละผสมผงผงเชื่อมใช่ไหม
งเชื่อมก็คือผงที่ช่างเชื่อมเขาจะเอาไปใช้ต่อกันในงานเชื่อม
เป็นชนวนจุด เป็นหัวหัวชนวนจุดอย่างนี้ค่ะ
เป็น มันสามารถเอาไปเป็นสายล่อฟ้าด้วยนะคะ อ่า
ตัวที่น้องทำเนี่ยค่ะ ซึ่งมันคือสารเคมีนั่นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วโรงงานแห่งนี้เขาเขาเขาเป็นโรงงานทำอะไรฮะ มันมีหลายอย่าง
มันเป็นผลิตแม่พิมพ์อืมแม่พิมพ์เขาเรียกแม่พิมพ์กาไฟอะ
แล้วก็ ขายพวก อะไรนะกาวหลอดที่เป็นเอาไปเป็นสายล่อฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ผงเชื่อมอย่างนี้ใช่ไหม อันเนี้ยตัวที่หนูผสมอ่า
คือนอกจากเขาผลิตแม่พิมพ์แล้วเขาผลิตผงเชื่อมด้วย วันนั้นเราเนี่ยในฐานะที่เป็นพนักงานของโรงงาน
ตอนนั้นอายุยี่สิบเนาะปีที่แล้ว ก็เขาก็ให้ไปทำหน้าที่คือผสมผงเชื่อม
ใช่ค่ะ แล้วยังไงมันเกิดยังไงขึ้นประสงค์ผมเชื่อมคืออะไร
เอาสารเคมีมามารวมกันผสมกันอย่างนี้หรอ
มันเป็นสองตัวมันเป็นแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันเป็นสีขาว
ต้องเอาสองตัวมารวมกัน แล้วหนูทำยังไงหนู
ก็ ตัวสีขาวต้องไปร่อนผ่านตะแกงก่อน
มันเป็นก้อนมาแล้วก็เอามาผสมกับสีดำ
แล้วก็ไปร่อนผ่านตะแกงอีกทีนึง ซึ่งทั้งหมดมันคือสารเคมี ใช่ค่ะ
เป็นอีกอีกตัวหนึ่งเขาเรียกมันเหมือนปุ๋ยลำไยเขาว่าเหมือนปุ๋ยลำไย
จำชื่อมันไม่ได้ แล้ว ชุดเชิดที่เราใส่เราทำเราเขาเป็นยังไง
โรงงานเขาเขาเป็นห้องมีระบบ safety หรือชุด ไม่มีระบบอะไร เลยค่ะไม่มี
ไม่มีเหรอเป็นชุดชุดเสื้อโรงงานธรรมดาค่ะ
เสื้อธรรมดากางเกงธรรมดาแล้วก็มีแค่ถุงมือยาง
เหรอก็ใส่ชุดอย่างเงี้ยแล้วก็มีถุงมือยาง ใช่ค่ะ
กากคุมแก๊สพิษอะไร ไม่มีค่ะฝุ่นควันอะไรไม่มีเลย ไม่มี
ปกติโรงงานมันอย่างนี้แหละทนายรณรงค์ ก็ต้องมีระบบ safety
หน้ากากเนี่ยมันต้องมีและที่สำคัญคือคนที่จะไปผสมได้
ต้องเรียนมาด้านการผสมสารเคมีโดยเฉพาะซึ่งค่าจ้างจะสูงกว่า
น้องอุ้มน้องอุ้มจบมาด้านนี้ไหม
น้องไม่มีวุฒิการศึกษาอะไรเลยค่ะ น้องหลวงพ่อบอกน้องไม่ได้เรียนหนังสือ
มีลูกสี่คนอันนี้ลูกสาวคนเล็กใช่ไหมแต่ไม่ได้เรียนหนังสือ
อ่าแล้วก็ไปทำงานโรงงานเขาก็จ้างเป็นพนักงานโรงงาน
ให้ไปผสมผสมผงเชื่อม วันนั้นผสมอยู่ ใช่ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น ก็มันเป็นอยู่อยู่มันก็เป็นสะเก็ดไฟแล้วมันก็
ประทุขึ้นมา ผสมอยู่แล้วมีสะเก็ดไฟ มันเกิดติดขึ้นมา
ขึ้นมาเลย ใช่ค่ะ คือตอนที่น้องคนนะคะ
แล้วมันมีไอ้ไฟมันฟู้ขึ้นมาพอน้องเห็นจังหวะนั้นอะ
น้องเลยพยายามผลักผู้หญิงคนออกไปและจังหวะนั้นน้องล้มค่ะ
แล้วลุกไม่ได้เพราะไฟมันตามมาแล้วอะค่ะแล้วมันก็เลยโดนคลอกน้อง
มีเพื่อนที่ทำอยู่ด้วยกันอย่างเงี้เหรอ มีค่ะ มีแต่ว่าหนูผลักเขาออกไป
ก็อยู่ใกล้ใกล้ คือพออุ้มกำลังผสมอยู่อย่างนี้
แล้วไฟฟลุ๊บขึ้นมา น้องก็ขออนุญาตนะสมมุติว่าคุณพิมพ์คือ
คือเพื่อนคนนั้น น้องก็ผลักคนนี้ออกเลย ใช่ค่ะ
เพราะหนูตกใจด้วยหนูว่าทำอะไรไม่ถูกหนูผลักแกออกไปเพื่อที่จะหนีนี่แหละ
แต่ว่าหนูหนีไม่ทัน แต่ว่าคนนั้นเขาหนีทัน
ทำหน้าที่นี้อยู่อยู่นานไหมน้องอุ้มไปทำงานโรงงานนานไหม
ที่แห่งเนี้ย ก็เข้าไปแรกแรกยังไม่ได้ทำค่ะ
เป็นผลิตแม่พิมพ์ก่อนแล้วไปได้ประมาณ หลายเดือนเขาก็ให้ไปทดลองทำ
ทดลองทำทดลองทำแล้วมาทำหน้าที่ผสมไอ้ผงเชื่อมเนี่ยอยู่กี่เดือน
ก็ก่อนจะเกิดเหตุอะเป็นปีอยู่เป็นปีเป็นปีถึงปี
ที่หนูทำผมผสมปูนนะ ใช่หนูเข้าไปทำงานได้ ไม่ไม่กี่เดือนอะ
แต่หนูทำงานที่นี่มาปีกว่าไงก็ทำนานคือหนูจำได้หมดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยเกิดเหตุอย่างนี้ไหมไอ้ลักษณะที่เราทำอยู่
หรือว่าตอนที่เราทำผสมผงเชื่อมมันเคยมีวิแววไหมว่าเฮ้ย ผสมแล้วโอ้ย
มันมันฟุบฟับฟุบฟับหรือมันมีไฟลุก ไม่อะถ้าเกิดมันลุกคือมันก็ลุกเลย
ลุกเยอะเลยเพราะว่าหนูว่ารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่ามันอันตราย
เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้ว มันเคยเกิดขึ้นในโรงงานมาแล้วเหรอ?
เคยค่ะสองครั้งก่อนที่จะร้องเป็นรอบที่สามนะคะ ด้วย ตายด้วยเหรอ
ครั้งแรกจะเป็นกลุ่มพม่าค่ะครั้งที่สองก็จะเป็นผู้ใหญ่แถวบ้านเนี่ยค่ะ
แต่เขาเสียชีวิตไปแล้วอ่าแต่ไม่เคยมีการออกข่าวนะคะ
น้องเป็นเคสที่สามแล้วค่ะ ไม่ค่ะ มันไม่เป็นข่าว อ่า
น้องเป็นเคสที่สามที่เกิดเหตุนี้ขึ้น คือรู้อุ้มบอกอุ้มรู้อยู่แล้วว่า
ว่ามันเป็นสารเคมีมันเสี่ยง เพราะว่าตอนตอนที่คนนั้นโดนหนูก็ยังเล็กเล็ก
หนูก็วิ่งไปดูอยู่เหมือนกัน อ่าแล้วเราไม่กลัวแล้วเขาให้เราไปทำ
ไม่กลัว ไม่กลัว มันก็ ถามว่ามันกลัวไหมมันเป็นงานเราปฏิเสธไม่ได้
พอปฏิเสธก็เขาก็ว่าเราเขาก็บอกว่าน้องเลือกงานปฏิเสธ
จะมีคนมาจดอะค่ะแล้วบอกว่าน้องอะ
ไม่ยอมทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าเก่งงานเราต้องทำแล้ว
กับเงินเขาอะพี่แต่ก็ต้องยอมเขาสั่งอะไรก็ต้องทำ
เขาให้เราทำหน้าที่นี้เราก็ต้องมาทำตอนที่มันฟึบขึ้นมาเนี่ย
เรารู้ตัวไหมว่า ลุกแล้วไฟลุกแล้ว รู้ตัว รู้ค่ะ
เพราะว่ามันเข้ามาที่ตัวเลยมันกระเด็นเข้ามาที่ตัวเลย
มันไม่ใช่แบบว่าค่อยค่อยลุกอย่างเงี้ย กระเด็นฟุ่มเข้ามาเลยเหรอ
มันติดลุกไหม้อะไรบ้างอะ ก็ หนูล้มนอนลาบกับพื้นไงพี่
นอนไปกับพื้นมันก็เลยแบบกระเด็นเข้าตัวแบบ มันกระเด็นเข้ามาหมดเลย
ซิกเนี่ยจะโดนเยอะมาก ผมผมนี่ก็คือหยิกไปหมดเลยนะคะ
เหรอ เนื้อใต้เท้าหลุดออกมาเป็นแผ่นแผ่น เนื้อใต้เท้าหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ตรงเนี้ยหนังตรงเนี้ยคือเปิดแบบว่าแล้วก็พองทันทีเลย
แล้วก็ คนที่อุ้มออก คือจับอย่างเงี้ยก็คือเนื้อเปื่อยเลย
เห็นอุ้มบอกตอนนั้นอุ้มรู้ตัวอุ้มก็เลยหลับตาเลย ใช่ตกใจก็กลัวตาบอด
กลัวตาบอด ก็เลยหลับตาก่อน แล้วเพื่อนคนนั้นที่เราผลักไปอะ
เขาตอนที่หนูลุกขึ้นมานั่งหลังจากที่ไฟมันเขาไม่เจอเขาแล้ว เขาไปโรงพยาบาลก่อนน้องแล้วค่ะ
เจ็บไหมเขาเจ็บเยอะไหม เป็นแค่ช่วงแขน ตอนนี้เขาก็ไปกลับไปทำงานได้ปกติ
ตอนนี้กลับไปทำงานแล้ว เจ็บที่แขน แต่อุ้มเนี่ยทั้งตัว กลับไปทำงานได้
ทั้งตัวนะคะแล้วตอนที่ไฟคอกไม่ได้มีใครช่วยน้องค่ะจนทั้งไฟมันดับหมดแล้วค่ะ
เขาถึงเอาที่ดับเพลิงค่ะมาฉีดน้องแล้วก็เขาตั้งนานเขาไม่
เราเอาน้องส่งโรงพยาบาลเขาบอกรอรถโรงพยาบาลรอรถโรงพยาบาลเนี่ย เหรอ
เขาไม่มีระบบแบบพอเกิดเหตุตู้มขึ้นมาแล้วแบบ มีปุ่มกด สัญญาณฉุกเฉิน
รถกู้ภัยตอนที่ไฟมันดับที่เขามาฉีดน้องหนูยังเห็นน้องนั่งสภาพนี้อยู่เลยค่ะ
แบบ เห็น ไม่ค่ะคือเพื่อนของแฟนหนูอะค่ะ ตอนนั้นตอนนั้นพิมพ์พิมพ์ไปด้วยคือ
เขาอยู่ใกล้โรงงานเขาได้ยินเสียงน้องหวีดอะค่ะเขาวิ่งมาดูน้อง วิ่งมาดู
แล้วตอนที่ไฟมันดับไปหมดแล้วน้องก็อยู่สภาพนี้ค่ะ
ตอนที่เขาฉีดแล้วไฟดับแล้ว ใช่ค่ะ คือเขาไม่ได้มาช่วยน้อง
ตอนนี้ไฟมันคอกนะคะเขามาช่วยตอนน้องตอนนี้ไฟมันดับไปแล้วอะค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ของร่างกายคุณหมอบอกที่ถูกไฟคลอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาตัวอยู่หนึ่งปี สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนในโรงพยาบาล คือ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
เห็นคุณหมอบอกว่า ให้ทำใจเลยโอกาสรอดนี่ยากมากเลยครับคุณหลวงพ่อ
ไม่ถึงห้าสิบ แล้วหลวงพ่อนี่ ตอนนั้นต้องบนไว้เลยนะ
ถ้าลูกสาวรอดเนี่ยจะบวช นี่หลวงพ่อก็เลยยังบวชอยู่นะฮะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นออกจากโรงพยาบาลมา
ชดเชยเยียวยาต่างทางโรงงานบอกว่าจะให้เดือนละห้าพันบาท
เป็นเวลาสิบปีใช่ไหม ขณะเดียวกันค่ารักษาพยาบาล
ในส่วนของประกันสังคมที่เบิกไม่ได้ ตอนนี้โรงพยาบาลเขาเรียกเก็บอยู่สองล้านแปด
แล้วจะเอายังไงกันต่อเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับทุกผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับน้องอุ้ม
พนักงานโรงงานที่ทำหน้าที่ผสมสารเคมีสุดท้ายเนี่ย
ระเบิดประกายไฟพลึบขึ้นมานะฮะรักษาตัวอยู่สิบเอ็ดเดือนในโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามกรกฎาคมหกสี่
เข้าโรงพยาบาลสิบเอ็ดเดือน ตอนที่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
คุณหมอว่ายังไงบ้าง ก็ เอ็นเอ็นร้อยหวายยืดแล้วก็
เหมือนกับว่ากลับมาเดินไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องกลับมาเดินไม่ได้เลยเหรอ
กายภาพนิ้วมือนี่ก็ถ้าจะผ่าตัดก็ต้อง เข้าเคสเป็นปีปี
นิ้วมือต้องไปผ่าตัด เอ็น ยกมือยกมือขึ้นมาให้ดูซิ
ร้อยหวายที่เท้าก็หมอบอกน่าจะเดินไม่ได้แล้วอย่างเงี้หรอ
ยกค้างไว้ยกค้างไว้หน่อยอุ้ยตายแล้ว ในใบคือไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
ขยับยังไงได้บ้างไหมตอนเนี้ยมือเราขยับยังไงได้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้
เจ็บไหม เจ็บอยู่เป็นบางครั้ง ตอนนี้ก็ยังเจ็บเหรอ?
ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยก็จะชา ที่นี่คือเท่าที่เราเห็นแค่มือเท้านะใช่ไหม ครับ
ใบหู ข้างนี้นี่ไปเลยนะฮะ ใบหูเนี่ยอันนี้อันนี้สะเทือนใจมากนะ
คือแมสที่น้องใส่อยู่เนี่ยจะไม่มีที่เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหันไว้หน่อย
จะไม่มีที่เกี่ยวแล้วนะน่ะ ทุกทุกวันนี้ช่วยเหลือตัวเองได้ระดับไหนบ้างครับ
เอ่อไม่ได้ค่ะ คือทำได้แค่เอาข้าวใส่ปากแค่นี้ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเหรอ
ข้าวใส่ปากก็ด้วยมือมือข้างที่พอจับช้อนได้เหรอ หนูเคี้ยวได้อะไรได้ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะต้องเป็นอาหารเหลวค่ะพวกโจ๊กพวกอะไรต้อง ที่เหลือคือต้องบด
บดทุกอย่างค่ะต้องเป็นอาหารเหลวเท่านั้นค่ะ ท่านผู้ชมครับคุณพิมพ์เนี่ยคืออาสะใภ้นะฮะ
คือพี่น้องของน้องอุ้มเนี่ยเขาก็มีภาระทางครอบครัว อยู่บ้านก็คือเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลย
อาสะพ้ายเนี่ย เป็นแฟนของน้องชายของหลวงพ่อ เห็นแล้วบอกปล่อยไว้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เลยต้องเข้ามาช่วย ก็คือถ้าเกิดคิดดูถ้าเราในวัยเนี้ย
แล้วอยู่ตื่นเช้ามากลายเป็นสภาพเนี้ยเราก็ทำใจไม่ได้แล้ว
จะทนทิ้งน้องแบบอยู่อย่างนั้นจริงเราก็ต้องเอาเอามาช่วยเอามาดูแลอย่างนี้ค่ะ
ทุกวันนี้ดูแลเขายังไงบ้างอะ ก็คือตื่นมาตื่นมาเลยเตรียมไม้แปรงฟัน
เช็ดตัวทำความสะอาดน้องเตรียมข้าวแล้วก็กระโถนฉี่หนูก็ต้องล้าง
เวลาน้องจะถ่ายหนักนะคะก็ต้องอุ้มน้องขึ้นไปข้างบนครับ
อาบน้ำหนูก็ต้องเป็นคนอาบซอกต่างให้น้องคือตั้งแต่น้องตื่นจนน้องหลับอะค่ะ
อืมจะต้องอยู่ในการดูแลของเราทั้งหมด เพราะเขาเขาลุกจากวิวแชร์ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องแบบ เวลานอนก็คือแต่ก็คือเขาล้มลงไปนอนได้อยู่ค่ะ เวลานอนอะ
นอนลุกขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยได้ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ต้องอุ้มเขาจากวีลแชร์ขึ้นไป
ที่ที่ที่นอน ใช่ค่ะ อันนี้คือทางร่างกายภายนอก
ข้างในคุณหมอบอกเป็นยังไงบ้างน้องอุ้ม ไม่มีว่าปลายหลอดลมมันตีบค่ะ
มันแบบว่าเกี่ยวกับระบบหายใจอะไรอย่างนี้แล้วก็น้ำท่วมปอด
ปลายหลอดลมตีบ แล้วก็น้ำท่วมปอด กินน้ำเยอะไม่ได้หนูหายใจไม่ออก
คัดคึดคัดแบบว่า แบบอันนี้ขึ้นมา กินน้ำเยอะไม่ได้เลย
แล้วยังต้องไปรักษาอาการอะไรต่อเนื่องไหมคุณหมอนัดยังไงไหม
มีเรื่องสภาพจิตใจ สภาพจิตใจน้องค่ะ จิตใจเหรอ
พ่อเห็นหลวงพ่อบอกลูกสาวนี่ปกติเป็นนักฟุตบอลผู้หญิงเลย
ฟุตบอลหญิงเลยเหรอ เคยเตะฟุตบอล
ไปเล่นฟุตบอลไปแข่งฟุตบอลประจำ วันนั้นไปเห็นลูกสาวเป็นยังไงบ้าง
เห็นวันเกิดเหตุเลยไหมหรือว่าไป ไม่ไปที่โรงพยาบาลครับ
ว่า ลูกชายโทรมาบอกว่า น้องเขาโดนไฟก็ไม่รู้ว่าโดนแค่ไหน
ก็ไปดูไปเห็นเขาก็บอกกะว่าเขาไม่รอดหรอกครับ
กะไม่รอดเลยเหรอ ครับเขานอนตัวแข็งตาลอยแล้วครับ
แล้วก็ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้รอหาโรงพยาบาลครับที่นั่นก็ไม่รับ
เพราะเพราะมันหนักเคสมันหนักมากเนี่ยหรอ ครับ นี่ผมวันนั้นทนดูไม่ได้ครับ
ผมก็ให้พี่สาวเขาดูว่ารอไปส่งน้องผมกลับมาผมก็ นั่งร้องไห้บ้านครับ
แล้วก็ไม่รู้ทำไงก็บอกว่าถ้าเขารอดผมจะบวชให้ ตอนนั้นคือไม่ไม่แบบ
เนื้อหลุด ผ่องหมดทั้งตัวนอนตัวแข็งตาลอยแล้วครับ
คนนั้นที่ไปเห็น คิดว่าไม่รอดครับคิดว่าน้องเขาจะทนไหวเหรอบาดแผลขนาดนั้น
อืมแผลไฟด้วยมันทั้งเสร็จประร้อนทั้งอะไร สุดท้ายลูกสาว รอดพ้นขีดอันตรายมาได้
ครับ หลวงพ่อก็เลยบวชให้ แต่ ชีวิตจากนี้ไปไงใช่ไหม ครับ ครับ
เห็นการช่วยเหลือเยียวยาเขายังไงบ้างนะทนายรณรงค์ที่เข้ามาแล้วเขา ทางครอบครัวขอความช่วยเหลือมา
เขาได้รับอะไรจากทางโรงงานบ้างไหมฮะที่ที่ว่าเขาได้รับการช่วยเหลือ
ได้อะไรมาบ้างครับหลวงพ่อตั้งแต่เกิดเรื่อง
ตอนแรกให้มาปีเดียวครับ ให้เป็นเงินเดือนปีหนึ่ง เป็นอะไร
เงินเดือนหนึ่งปี ครับแล้วเขาก็หยุดให้มาตั้งแต่เดือนกรกฎา
แล้วที่ไปคุยนี่ตอนแรกเขายื่นเสนอให้เดือนละสี่พัน
เดี๋ยวก่อนนะพอเกิดเหตุปุ้งยี่สิบสามกรกฎาหกสี่
ครับทางโรงงานบอกว่าจะจ่ายช่วยปีหนึ่ง
เงินเดือนให้เหมือนเดิม เดือนละเดือนเท่าไหร่นะน้องอุ้ม แต่ช่วยปีหนึ่ง
เก้าพันห้า นี่คือเงินเดือนปกติของหนูเลย
เขาก็จ่ายให้เดือนละเก้าพันห้า เขาให้เดือนละหมื่น
ให้เป็นเดือนละหมื่น แล้วหักประกันแล้วก็เหลือเก้าพันกว่าบาท
นู่นนี่นั่นก็เหลือเก้าพันกว่าบาทให้มาหนึ่งปี
เขาบอกไหมทำไมถึงให้หนึ่งปีหรือเขาบอกเลยว่าให้หนึ่งปี
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาช่วยเขาให้หนึ่งให้ปีหนึ่ง
ก็คงจะมองว่ากลับมาทำงานไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวช่วยปีนึง
แล้วก็พอถึงเดือนกรกฎาเขาก็หยุดให้ครับ
หยุดให้ หยุดให้แล้วก็นี้ก็ไป ขอคุยกับเขาว่าจะดูแลน้องอุ้มยังไงอย่างเงี้ย
เขาเสนอให้มาตอนแรกห้าปี เดือนละสี่พัน
เขาขออนุญาตหลวงพ่อเขานี่คือ

คือได้คุยกับเจ้าของโรงงานครับเอาเผื่อเจ้าของโรงงานฟังอยู่นะครับ
เราก็พยายามติดต่อต่อสายอยู่เผื่อมีอะไรจะชี้แจงกันเพิ่มเติม
รับสายจากเราหรือว่าติดต่อกลับเข้ามาได้นะฮะ

ทางโรงงานบอกนอกจากหนึ่งปีที่ให้เดือนละเก้าหมื่นนึงเนี่ย
ตอนที่ว่ากลับจากโรงพยาบาลแล้วที่ว่าไปคุยกันเมื่อเมื่อเนี่ยเขาว่าจะให้ห้าปี เดือนละสี่พัน
แล้วทีนี้ผมบอกว่าน้อยไปเข้าไปคุยเขาใหม่
เขาก็ให้เป็นสิบปีอืมเดือนละห้าพัน
ปีเดือนละห้าพันเดี๋ยวผมคูณก่อนนะสิบสองคูณสิบแล้วก็คูณห้า
ถ้าสิบปีเดือนละห้าพันก็เท่ากับ
น หกแสน เรียกน้องว่าไปขอเขาล้านหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินก้อนให้
ทีแรกเรายื่นยื่นข้อเรียกร้องเยียวยาไปหนึ่งล้านบาท
ครับที่แรกน้องน้องบอกว่าขอล้านหนึ่งแล้วจบเลยเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินก้อนให้
แล้ว ผมบอกว่าขอยี่สิบปีเขาบอกว่า
เพราะอายุงานน้องอะถ้านั่นมันเหลือสี่สิบปีถ้าว่าตามกฎหมายแล้ว
บอกว่า เขาบอกไม่เกี่ยวกับเขานะถ้านี่ที่เขาให้คือว่าเขาช่วยแล้ว
เขาบอกเขาไม่ให้ก็ได้ คนนั้นที่เขาพูดมา คือเดือนละห้าพันสิบปีเนี่ยหกแสน
ต่อให้เพิ่มเป็นยี่สิบปีมันก็คือล้านล้านสอง ครับ
พูดตรงนะเรียนถามตรงนะ คือที่น้องน้องอุ้มไปบอกอะ
หนูเป็นขนาดนี้เนี่ย หนูขอเงินสดไม่ใช่ขอหนึ่งล้านบาทเลย
หนูคิดว่าหนูสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยเงินหนึ่งล้านบาทกับ
กับชีวิตร่างกายตรงนี้เหรอ ไม่คือตอนแรกเราคือว่าเขาไม่ให้แล้วอะ
เขาไม่รู้พูดยังไงเขาก็ไม่มาเสนอว่าจะเอายังไง
คือเราต้องไปเสนอเองว่าเรารู้ว่า เรารู้ว่าเขาเขา ไม่ให้อะ
ทีนี้ว่าน้องอุ้มบอกอยากให้จบเพราะว่าไม่รู้จะทำยังไง
ตุ้งตังก็ไม่มีใช้ก็เลยลองเสนอดูว่า ขอล้านหนึ่งเลยอย่างเงี้ยว่า
ให้จบไปเลยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินก้อนให้หรอก
ทนายรณรงค์ผ่านมาหลายคดีนะเหตุการณ์ลักษณะ
สมมุติว่าเกิดได้มาจริงหนึ่งล้านบาท
ดูจากสภาพมันไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะต้องเสียไปหนึ่งคนในการดูแลเขาด้วยทั้งชีวิตหลัง

มันจะมีประกบคู่มาอย่างเงี้ยเพราะงั้นหนึ่งล้านเนี่ยมันน้อยมาก
แต่โอเคละน้องเขาอายุแค่ประมาณยี่สิบเอ็ดเขาก็คงคิดว่ามันเยอะสำหรับเขา

ข้อเสนอหนึ่งล้านบาทที่เสนอไปเนี่ย
เขาบอกเขาไม่มีเงินให้ขนาดนั้นเงินสด
ให้เป็นห้าพันบาทสิบปี
หลวงพ่อบอกขอเป็นยี่สิบปีได้ไหม

เป็นห้าพันบาทสิบปีโดยให้เหตุผลว่า บอกว่าความจริงเขาไม่ให้ก็ได้
นี่เขาถือว่าเขาช่วยแล้วเขาบอก ไม่ให้ก็ได้ถือว่าเขาช่วยแล้ว
เพราะ เขาบอกว่าเขาค่าโรงพยาบาลเขาก็ ช่วยผ่อนส่งให้อยู่
เขาบอกอย่างเงี้ย อืม ค่าโรงพยาบาลก็ผ่อนส่งให้ เห็นตามเห็นตามข่าวที่ออกมาบอก
เขาบอกว่าน้องอุ้มเป็นคนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
โรงงานเขาก็เสียหายจริงหรือเปล่า คือโรงงานเสียหายไม่เยอะหรอกครับ
ก็แค่ว่า ผงที่ว่าผสมเท่านั้นเอง แต่แต่เขาบอกจริงหรือเปล่า
พ่อว่าว่าน้องก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากน้องอุ้มนะ
โรงงานเขาก็เสียหายเขาพูดที่แรกเขาบอกว่าน้องอุ้ม
ขอโทษน้องอุ้ม ว่าน้องอุ้มเป็นคนทำ
แต่วันนั้นที่เข้าไปเขาบอกว่า ให้รับผิดชอบร่วมกันเขาก็เสียหาย
แล้วผมได้ย้อนเขาว่าโรงงานเขาเสียหายอะ
เขาสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ให้ดีกว่าเก่าก็ได้
แต่น้องอุ้มมันสร้างขึ้นมาไม่ได้แล้ว ผมก็พูดอย่างนี้
วันนั้นเขาก็เลยเสนอว่าให้สิบปีแหละที่ว่าผมพูดอย่างนั้นไป
เสียหายแบบไหนบ้างอะโรงงานในในห้องนั้นเป็นห้องยังไงน้องอุ้ม
ห้องเล็กห้องใหญ่หรือห้องผสมโดยเฉพาะ หน้าห้องมันไม่มี
ไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็น ปูน เพราะว่าออกมาทำนอกห้อง
มันเป็นเหมือนบ้านหลังเล็กเล็กหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เฮ้ย มันเป็นเหมือนบ้านพักคนงานนะครับ
แล้วมีมีช่องกลาง สองหลังคู่แล้วมีช่องกลางครับแล้วก็ไปทำช่องตรงนั้นนะ แล้วก็มี
มันล่มไงคะเลย คือไม่ได้ไหม้อะไรเลยไม่มีอะไรเสียหาย
นอกจากว่าผงที่ว่าผสมเท่านั้นเอง คือมันไม่ได้เป็นแบบอ่า
ถ้าคิดถึงมโนภาพของเรานะ ห้องผสมสารเคมีเนี่ย ครับ
มันควรจะเป็นห้องที่แบบโอ้โหมีระบบเซฟตี้เป็นห้องมิดชิด
มีระบบป้องกันแล้วก็มาผสมกันแต่ที่อุ้มบอกคือมันก็คือ จุดจุดหนึ่ง
ที่เป็นเหมือนหน้าบ้าน แล้วก็เอาของมาแล้วก็ผสมผสมกันไป
ใช่ครับ ซึ่งความเสียหายของเขาก็คือ ไฟไหม้
นิดหน่อยค่ะ มันเป็น แค่นิด หน่อยก็แค่ผงใช้ผสมค่ะที่มันเสียหายนิดหน่อย
มันนิดหน่อยคือมันไม่ได้เป็นโรงงานครับเป็นบ้านพักที่เขาพักอยู่
ก็มีห้องเก็บของมั่งห้องพักคนงานมั่งอะไรอย่างนี้
ก็ทำเป็นตรงมีช่องว่างก็ทำผสมกันตรงนั้น ไม่ได้เป็นโรงงานครับ
จะยังไงต่อทนายรณรงค์ อ่ามันก็ต้องให้ทางยุติธรรมจังหวัดเนี่ยนะครับ
ทางกรมโรงงานจังหวัดนนทบุรี สวัสดิการคุ้มครองแรงงาน ครับ
เข้าไปตรวจสอบที่ว่ามันได้มาตรฐานไหมในตัวที่มีการผสม
เพราะมันเป็นสาระสำคัญเพราะว่าทางเขาอ้างว่าทางนี้ประมาทเองด้วย
นี่ดีนะยังมีชีวิตยังเถียงได้ถ้าตายไปแล้วก็หมดสิทธิ์เถียงเลยนะ
หมดสิทธิ์เถียงเลย ที่เรายังยังมีชีวิตอยู่ยังเถียงได้ว่าหนูไม่ได้ประมาท
ยังเถียงได้ไงเคสเนี้ย ประมาทไหมเรา ไม่ เราก็ทำตามที่เขาบอกนั่นแหละ
ใช่ทำเขาสอนมาไงก็แบบนั้นตลอดเป๊ะตลอดไม่เคย เขาสอนมายังไง
ก็ก็ผสมแบบนั้นแต่ในมุมหนึ่งเขาดูที่วิธีการทำ
คือถ้าถามผมนะผมว่าการผสมพวกนี้จะต้องใช้คนที่เขาจบมาด้านการผสมโดยเฉพาะ
ซึ่งราคาค่าจ้างจะจะสูงกว่า นี่เดือนละเก้าพันห้าเดือนละหมื่นนึง
หมื่นหมื่นนึงเขาก็ไม่เขาก็ไม่ทำหรอกเพราะว่าผสมพวกนี้มันต้องจบมา
อืม เขาต้องเรียนมาเฉพาะทางในการผสมเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัย
ที่ต้องใช้เขาต้องมี โอ้โหนี่มันเป็นอุทาหรณ์หลายเรื่องเลยนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเนี่ย
เดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องที่ว่ามันจะไปยังไงต่อในการเรียกร้อง
ชดเชยเยียวยาต่างรวมทั้งมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลวงพ่อบอกเป็นห่วงมาก
ค่ารักษาพยาบาลของลูกสาว หลวงพ่อบอกโรงพยาบาลเขาแจ้งว่าเท่าไหร่นะ
ส่วนเกินจากประกันสังคมอะ สองล้านกว่าตกลงใครจะจ่ายอะ สองล้านกว่า
ตอนนี้น้องอุ้มบอกยังงงงอยู่เหมือนกันนะครับยังงงงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะต้อง
ต้องรับผิดชอบเองหรือว่าจะยังไงอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับชีวิตของน้องอุ้มหญิงสาวคนนี้อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
อย่างที่ฟังกันมาเนี่ย นี่เคยเป็นนักฟุตบอลหญิงนะ
ตอนนี้สิ่งที่ต้องมาเคลียร์กันต่อเนี่ยคือหนึ่ง การรับผิดชอบชดใช้เยียวยาชดเชยต่างจากทางโรงงาน
เพื่อให้น้องอุ้มเขาสามารถมีชีวิตต่อไปได้นับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ย
มันจะเท่าไหร่อะไรยังไงควรจะทำยังไงกันดีนี่
ไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่าน้องบอกหมอบอกเดินไม่ได้นะฮะ
หยิบจับยังไม่ได้เลยลำบาก ค่ารักษาพยาบาลมีส่วนต่างอีกสองล้านแปด
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเรื่องที่ประกันสังคมที่มันเป็นส่วนเกินที่ยังเบิกไม่ได้ตรงนั้น
ซึ่ง ตรงนี้ตกลงทางทางโรงงานเขารับผิดชอบให้หรือว่าอะไรยังไง
มันยังไม่ชัดหรือยังไงมันยังไม่ชัดค่ะ
คือน้องก็ไม่แน่ใจเพราะตอนตอนแรกหนูก็ยังไม่ดูแลน้องค่ะแล้วน้องหนูถามน้องว่าค่ารักษาพยาบาลอะ อืม
ใครเป็นคนดูแลน้องก็บอกไม่รู้หนูก็เลยไปขอใบที่เห็น
ที่เห็นยังไม่มีลายเซ็นคือหนูไปขออีกต่างหากเพราะหนูอยากรู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่
เห็นราคาก็ช็อกอยู่เหมือนกันแล้วหนูก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ่ายหรืออะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าโรงพยาบาลเขาแจ้งมาแล้วโรงพยาบาลแจ้งแล้วว่ามันเท่าไหร่นะสองล้านแปด
ใช่ค่ะ ส่วนเกิน ส่วนเกิน ส่วนเกิน
ซึ่ง เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีบิลเรียกเก็บมาที่น้องอุ้ม ทวงถามมาหรือว่าทาง ทางเจ้าของเขาจะไปจ่ายให้ คือมันเป็นมันมันเป็นมันเป็น หนังสือ
มันเป็นหนังสือรับสภาพหนี้ หนังสือรับสภาพหนี้
เป็นชื่อของน้องอุ้ม ชื่อของอุ้ม
คนเดียวไม่มีชื่อคนอื่น เพราะงั้นก็ต้องฟังว่ามันเป็นหนี้ที่เราต้องหามาจ่ายอีกสองล้านแปด
หนังสือตรงนี้มันต้องออกมันต้องมันก็ต้องเกิดขึ้นหลังจากที่รักษาตัวเสร็จแล้วสิ
คือแต่ว่าเขาจะสรุปใบเสร็จมา มันเป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลนะ
ที่เขาจะต้องมีการสรุปว่าค่าเสียหายเท่าไหร่และต้องรับผิดชอบส่วนต่างยังไงบ้าง
เอาแล้วอุ้มได้ได้เซ็น เฮ้ย ไม่ได้เซ็น
วันนั้น เอาแล้วออกไม่ได้เซ็นแล้วยังไงอะ
คือที่ไม่ได้เซ็นอะเพราะว่ามือจับปากกาไม่ได้ ใช่
ตอนนี้ได้แต่ปั๊มลายนิ้วมืออย่างเดียว ได้ปั๊มไหม ไม่ได้ปั๊ม
แล้วหนังสือรับสภาพนี่มันออกมาเป็นชื่ออุ้มได้ยังไง ไม่รู้วันนั้นหนู
พี่หนูไปรับกับพ่อก็คือแต่งตัวเสร็จหนูก็ลงมาที่รถเลย ไม่ได้แวะไปไหน
ไม่ได้แวะวันก่อนออกจากโรงพยาบาลนะนะวันออกจากโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ แต่งตัวเสร็จก็ลงมาเลย เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็มีพยาบาลลงมาส่งก็ขึ้นรถเลย
แต่มีทางทางบริษัทเขาไปครับแต่ไม่รู้ว่าเขา ไปเซ็นไหมยังไง
อ๋อทางทางโรงงานเนี่ย ทางโรงงานเขาเขามีตัวแทนไปโรงพยาบาล เรียกไป
เขาไปกัน แฟนเขาไปครับแฟนคุณโรธแล้วก็เสมียน
เขาเขาอาจจะไป รับผิดชอบอะไรตรงนั้นให้หรือเปล่า เห็นอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเขาบอกเขาไปทำไม
เพียงเพียงแต่ว่าไอ้หนังสือรับสภาพหนี้เนี่ยมันเป็นชื่อนามสกุลของอุ้มเขา ใช่ครับ
ทางโรงงานเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบให้ใช่ไหมเห็นบอก เขาเคยบอกไหมว่าค่ารักษาพยาบาลอะไรเขาจะจ่ายให้อะไรยังไง
เขาเขาบอกอยู่ที่ว่าเขาจะ ส่งรายส่ง โรงพยาบาลอยู่เขาพูดอยู่แต่ว่าเรายังไม่เห็นรายละเอียดอะไรครับ
เราก็ยังไม่รู้เพราะว่า ชื่อเป็นชื่อของอุ้มผมก็เลยว่ากลัวตรงนี้ด้วย แต่ชื่อเป็นชื่อเรา
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ก็ต้องไปก็ต้องไปหาหาทางเคลียร์กันเหมือนกันว่าตกลงยังไง

ส่วนเงินเยียวยาต่างมันควรจะเท่าไหร่ทนายรณรงค์
คือถ้าถ้ามันมีประเด็นที่ว่าฟังได้ว่าใครประมาทเลินเล่อระบบ safety ถ้าเกิดมีความสำคัญกับผู้ใช้แรงงาน
แล้วนายจ้างไม่ได้จัดหาไว้ให้ถ้ามองว่าอันนี้คือการประมาทเลินเล่อ
มันก็จะไล่ไปต่อว่าค่ารักษาพยาบาลที่เบิกจ่ายมาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เบิกจ่ายรวมกันทั้งหมดมันเท่าไหร่
ประกันสังคมจ่ายให้ไปเท่าไหร่ ตัวเลขก้อนที่ประกันสังคมจ่ายไป โรงงานต้องจ่ายคืนให้กับน้อง
เพราะว่าสิทธิ์ประกันสังคมเป็นสิทธิ์ของน้องไม่ใช่สิทธิ์ของโรงงาน
มันเป็นของสวัสดิการของรัฐที่มีการเสียภาษีเอ่อมีการเสียตามกฎหมายแรงงาน อ่า
ค่ารักษาเนี่ยไม่ใช่สองล้านแปดซึ่งนายจ้างจะต้องให้ตัวน้องโดยตรงด้วยทั้งหมด
อย่างแรกนะครับต่อมาคือค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ต้องดูแลตัวเอง
ตัวเลขตัวเลขขั้นต่ำก็คือหมื่นนึงต่อเดือนก็ต้องจ่ายไปเรื่อย
กว่าน้องจะสามารถทำงานได้ ครับ เดี๋ยวทนายรณรงค์ เจ้าของโรงงานคุณโรจน์
ได้คุยกับเราแล้วนะฮะ อยู่ในสายกับเราที่เปิดปากแล้วครับ

ครับคุณโรธครับแหมขออนุญาตสอบถามกันหน่อย
ได้เข้าใจตรงกันตกลงกรณีของน้องอุ้มเนี่ย
ทางโรงงานเราช่วยเหลือแบบไหนอะไรยังไงครับคุณโรธ
เบื้องต้นเริ่มต้นเลยเราก็ไม่ได้หยุดจ่ายเงินเดือนนะครับ
เพราะว่ายังบอกพี่ชายเขาคือแหลมมาว่า อุ้มเขาต้องผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรนะแล้ว
เราก็ช่วยเหลือเป็นเบื้องต้นเราก็จ่ายเงินเดือนให้ก่อนนะปีนึง

ปีนึงนี่คือเดือนละหมื่นใช่ไหมฮะเดือนละหนึ่งหมื่น
เดือนละเท่าเงินเดือนเขาก็เก้าพันห้า

เสร็จแล้วก็ให้เงินเขาไปส่งโรงพยาบาลสามหมื่นบาท

ครับเสร็จแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็พอเขาออกจากโรงพยาบาลมา

เราก็พยายามไปติดต่อที่ประกันสังคมเพื่อให้เขาเคลียร์เงินให้น้องอุ้มนะครับ

แต่ว่าทางประกันสังคมก็บอกว่า ติดต่อทางน้องอุ้มไม่ได้เลย
แล้วเขาก็ไม่ ไม่ส่งเอกสารกลับเราผมก็ ให้คนที่โรงงานเนี่ยครับไปวิ่งไปหาน้องอุ้ม
แล้วก็วิ่งไปประกันสังคมไปมาสักสองสามเที่ยว

แล้วก็จนจนจน เสร็จสิ้นกระบวนการที่ประกันสังคมก็จะดูแลให้ครับ

เอาถ้าถ้าเรื่องทางโรงพยาบาลเนี่ย
คุณโรธบอกว่าทางโรงงานเนี่ยไปดูไปคุยกับประกันสังคมให้แล้ว
ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อมิถุนายนใช่ไหม

ตรงตรงนี้เอาเอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยทางประกันสังคมเขาจะเขาจะจ่ายให้ทั้งหมดใช่ไหมฮะเขาดูแล
ใช่ครับทางโรงพยาบาลเนี่ยให้ให้เรียกให้ทางเราไปไปเซ็นเพื่อให้น้องอุ้มออกจากโรงพยาบาลได้แล้วก็ มันเป็นระเบียบของทางโรงพยาบาลจุฬาครับว่าเขาต้อง ออกหนังสือลักษณะนั้นแล้วก็เขาก็จะไปไปเคลียร์กับประกันสังคมเองนะครับ
เพราะเพราะฉะนั้นไอ้หนังสือรับสภาพหนี้ที่ว่าเป็นชื่อน้องอุ้มเนี่ย แต่ว่าทางประกันสังคมทางโรงงานไปคุยให้เรียบร้อยเดี๋ยวมันไม่มีส่วนต่างไม่มีส่วนเกินอะไรเขาเคลียร์ให้ตรงนั้นหมด มันมัน
คือโรงพยาบาลจะเรียกเก็บจากประกันสังคม ถ้ามีส่วนเหลือส่วนต่างโรงพยาบาลก็จะเรียกเก็บกับทางผม
คุณโรธยืนยันนะฮะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีส่วนเกินส่วนต่างทางคุณโรธทางโรงงานจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลตรงนี้ให้
อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาเขาแจ้งกับเรามาไว้อย่างนั้นว่าเขาว่าจะทำหนังสือต้องทำหนังสือลักษณะนี้ตามระเบียบของเขาอะครับจะมีชื่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอยู่ด้วยครับ
แล้วในชื่อของผู้ที่จะต้องรับผิดชอบส่วนต่างจะเป็นชื่อใครครับคุณโรจน์
โดยหน้าที่แล้วจะเป็นเอ่อประกันสังคมเป็นคนเคลียร์ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดมันขาดเหลือยังไงเราก็ช่วยดูแลให้ครับ
คุณโรธยืนยันว่าจะช่วยดูแลให้นะทางครอบครัวเขาจะได้สบายใจเขาฟังอยู่ตรงนี้
ครับครับอันนี้อันนี้ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาเขาชี้แจงมาไว้อย่างนั้นนะครับว่าปกติประกันสังคมเขาจะก็จัดการให้
อันนั้นผมเข้าใจแต่ว่าหมายถึงว่าส่วนต่างที่ประกันสังคม มันเกินมาจากที่ว่าประกันสังคมจะรับผิดชอบที่เป็นส่วนเกินส่วนต่างอะไรที่เบิกไม่ได้เนี่ย
ตรงนี้ทางโรงงานทางคุณโรจน์จะจะดูแลให้ใช่ไหมจะจัดการให้ อ่าคุณโรจน์จะจัดการให้นะ อ่าทีนี้หลังจากที่จ่ายเงินเดือนเข้ามาเหมือนเดิมหนึ่งปีแล้วอะแล้วมันแล้วมันหยุดไปตรงนั้นอะแล้วจากนี้ไปการชดเชยเยียวยาเราจะหาจุดจุดลงตัวตรงไหนฮะเห็นทางครอบครัวบอก คุณโรจน์บอกว่า จะให้เครับครับ ครับครับ ครับครับ ครับดือนละห้าพันสิบปีแต่เขามองว่าโอ้โหมันไม่ไหวอะสภาพชีวิตเขา

อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
คุณโรธผมเข้าใจว่าอันนั้นคือประกันสังคมเขาก็จะมีชดเชยเยียวยาอะไรของเขาก็ว่าไว้แต่ว่าในส่วนของโรงงานเนี่ยกับกับชีวิตของเขาที่เขา เขาไม่สามารถใช้ชีวิตได้อีกแล้วเนี่ยจะเดินได้หรือเปล่าครับครับ

แล้วก็ทางน้องอุ้มทางหลวงพ่อประสานอีกทีนะคุณโรธนะ ได้
แต่แต่เอาเป็นว่าเข้าใจกองกันตรงนี้แล้วเราไม่
เคยไปพูดใช่ไหมว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดจากน้องอุ้ม
เองนี่โรงงานก็เสียหายเคยพูดหรือเปล่า เออจริงจริง
อย่างนี้คือคือเขาทำเกินปริมาณที่เรากำหนด อ้าว เขาทำ
เกินปริมาณที่เรากำหนด อ่าแล้วเซฟต้อง safety อะไรให้เขาไม่มีเลย
แผนกผสมสารเคมีอะไรพวกนี้ในโรงงานคุณโรธอะ
ต้องต้องต้องมาดูสภาพอะครับต้องมาดูสภาพ ต้องมาดู
สภาพต้องมาดูสภาพหน้างานจริงเอ่อ safety มีครับมันมันมี
ระดับหนึ่งแต่ การคุยเนี่ยมันต้องละเอียดมันมันแค่คุย
ทางโทรศัพท์เนี้ย อะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์

เป็นว่าวันนี้ได้ฟังจากคุณโรธแล้วจะได้ชัดเจนตรง
กันว่าแต่ละฝั่งว่ายังไงขอบพระคุณนะคุณโรธครับ
ครับครับ โอกาสหน้าคุยกันใหม่เวลาผมเหลือน้อยจริง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ น้องอุ้ม เวลาหมด ได้ครับได้ครับ
ครับ ทนายรณรงค์ มีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหม ยังไงเรื่องนี้
ก็ต้องเดินหน้าต่อแต่ว่าเห็นสัญญาณที่ดีว่านายจ้าง
จะช่วยเยียวยาระยะยาวผมอยากแนะนำว่าเคสน้องอุ้ม
เนี่ยพยายามขอเป็นรายเดือนเดือนละสักหลักหมื่นหลัก
สองหมื่นเงี้ยแต่ขอไปสักประมาณยี่สิบปียี่สิบหรือ
สี่สิบปี ให้เขาค่อยค่อยจ่ายมาอย่างแรกเลยคนดูแล
เขาจะได้ดูแลยาวไป สู้นะน้องอุ้มนะเห็นบอกบาง
ช่วงนี้ท้อถึงขั้นไม่อยากอยู่แล้วเหรอ ยังไงต้องสู้นะ
สัญญากับพี่นะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนามัศกาล
ครับนี่คือกรณีที่เกิดขึ้นนะผมว่ามันเป็นเรื่องที่
เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนทุกสถานที่ทำงานได้จริง
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับบ่ายสามโมงครึ่ง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง